สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีนะคะ
แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้พบกับดิฉันเช่นเคยค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้ค่ะ
ติดตามกันก่อนนะคะเรื่องของเหตุฆาตกรรมสยองค่ะ
ชายวัยยี่สิบปีเสพยาเสพติดไปสองเม็ดจากนั้นใช้จอบทุบหัวแฟนสาวจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปใส่ไว้ในกรงหมูเพื่อที่จะตบตาคนนะคะ
เจ้าตัวก็สารภาพบอกว่าเป็นเพราะโมโหถูกด่าบุพการี
ทะเลาะกันเรื่องกลัวว่าฝ่ายหญิงจะปันใจให้ชายอื่นก็เลยลงมือก่อเหตุ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง
เข้าตรวจสอบบริเวณบ้านหลังหนึ่งในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
หลังได้รับแจ้งพบศพนางสาวกฎชกรทองดีเพ็งอายุ ยี่สิบสาม ปี
โดยร่างของเธอถูกยัดอยู่ในกรงหมูสภาพถูกทุบด้วยของแข็งบริเวณศีรษะ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายนัทพรดำสินอายุ ยี่สิบ ปี
สารภาพเป็นคนทำร้ายแฟนสาวจนเสียชีวิตโดยใช้จอบทุบศีรษะ
ก่อนนำร่างยัดใส่กรงหมูแล้วใช้ผ้าคลุม
ก่อนใช้ดินกลบรอยเลือดหวังอำพรางคดี ส่วนปมเหตุเพราะหึงหวงแฟนสาว
เกรงปันใจให้ชายอื่น เขาอ้างอีกว่าคบหากับแฟนสาวมาได้ประมาณหกเดือน
มักมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยกระทั่งคืนเกิดเหตุได้ถูกแฟนสาว
ต่อว่าบุพการีจึงก่อเหตุขึ้น กรงหมูที่ผู้ต้องหาเอามายัดใส่ร่างแฟนสาว
สูงราวห้าสิบเซนติเมตรยาวหนึ่งเมตรส่วนผู้ตายสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
ทำให้ขาเลยออกไปนอกกรงหมู ผู้ต้องหาจึงใช้วิธีพับขาแฟนสาวเพื่อให้อยู่ในกรงหมูพอดี
สอบถามแม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าเมื่อวานนี้ลูกสาวโทรมาบอกว่า
พบศพแฟนของพี่ชายอยู่ในกรงหมู
ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าลูกชายน่าจะก่อเหตุ
จึงรีบโทรแจ้งตำรวจด้วยตัวเอง
ยืนยันทางครอบครัวไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้ตายแน่นอน ตกใจค่ะตกใจแต่ว่าก็ คิดว่าน่าจะมั่นแล้วน่าจะเป็นนิกแล้วกัน
มันไม่อยากให้ทำแต่ว่ามัน ทำไปแล้วมันก็แก้ไขไม่ได้ไม่ได้ คนมันรักมันห่วงอะเนาะแต่ว่ามันก็ ทำได้พื้นนี้แหละแต่พิษแล้วก็แรงเคลียร์ลงนะคือหมอบตัวคือจะไม่ไม่มีการส่งเสริมว่าตรงนี้ไปนั่นนี้ไปนี่
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ่อพระโสพลประชารังสรรค์
นางอนุธิดาทองดีเพ็งอายุ สี่สิบสอง ปีแม่ผู้ตายบอกว่า
วันเกิดเหตุลูกสาวได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหานายนิกที่บ้าน
คาดว่าทั้งสองน่าจะคุยกันเรื่องค่าเสียหายรถที่ก่อนหน้านี้นำไปแหกโค้งจนพังเสียหาย
และอาจมีปากเสียงและบานปลายจนอีกฝ่ายลงมือทำร้ายจนเสียชีวิต
เคยเตือนลูกสาวแล้วว่าผู้ชายคนนี้เสพยาเสพติดและดูอันตรายอยากให้ถอยห่าง
แต่ด้วยความรักของลูกสาวจึงอดทนอยู่ด้วย
ไม่คิดว่าความรักที่ลูกสาวมีให้ผู้ชายคนนี้กลับทำให้ลูกสาวต้องมาตายแบบทุกข์ทรมาน
เตือนแล้วแต่เขา เขาบอกเขารู้เขาจะทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้ตัวนั้นรักเขามากไม่มีทำไม่ทำร้ายเขาอย่างนั้นหรอก
โพสต์แบบเศร้าแบบเหมือนหกหักอย่างนี้
บอกว่าถูกฝ่ายชายใช้ปืนและยิงกระสุนเฉียวหูมาแล้ว
ตอนนั้นได้แต่ปลอบลูกสาวจนแบตโทรศัพท์หมด
ผ่านไป สองถึงสาม วันมาทราบข่าวว่าลูกสาวเป็นศพเสียชีวิตแล้ว
รู้สึกผิดมากที่วันนั้นไม่ได้ให้คำปรึกษาลูก
หากย้อนกลับไปได้คงทำอะไรสักอย่างให้ลูกถอยห่างจากผู้ชายคนนี้
เมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวนายนิกไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วพร้อมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปกปิดซ่อนเร้นอำพรางศพและเสพยาเสพติดเพราะหลังตรวจปัสสาวะพบมีสารเสพติดในร่างกาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน